สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าเจอกันสดๆเวลาใหม่นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงจะคุ้นเคยแล้วกับเวลานี้
แต่ว่าความเข้มข้นยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมและยิ่งกว่าเดิมด้วย
คุณนิว ตีแสกหน้าห้าโมงเย็น เปลี่ยนเวลาแต่ยังเข้มข้นเหมือนเดิมหรือไม่ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมจะยกตัวอย่างผู้ที่ตกอยู่เป็นเป้าสายตาของสังคม
กรณีนี้ถามว่าเนื้อแท้จริงเนี่ยมีอะไรไหม
คุณสันทนะเนี่ยเป็นอดีตตำรวจปัจจุบันคุณคิดว่า
คนไทยรู้จักคุณสันทนะเพิ่มขึ้นไหม
แน่นอนค่ะ แน่นอนใช่ไหมเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นการสื่อ
เมื่อตกเป็นเป้าหรือตกเป็นสื่อ อันนี้แน่นอนครับ
โดยปกติเนี่ยคนที่ตกเป็นอยู่ในกระแสสื่อไม่ว่าจะเป็น ตำรวจนะฮะ
คุณว่าตำรวจเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ออกสื่อแล้วเนี่ยมีคนเห็นจะเห็นผลงานไหม
ไม่มีเวลาจับโจรจับอะไรได้ก็ต้องมาแถลงข่าวออกสื่อค่ะ
ถูกไหมถูกนะคุณว่าถ้าเกิดเป็นนักการเมืองเนี่ยถ้าไม่ออกสื่อ
ผมทำงานเงียบอยู่เบื้องหลัง

อันนี้คนไม่ค่อยรับรู้ก็ไม่ค่อยจะมีโอกาส
เอาล่ะทีนี้ผมก็จะไปพูดถึงสันทนะ
คุณสันทนะเนี่ยตกเป็นเป้าง่ายครับ
ผมเขียนตัวนี้ให้เข้าใจท่านผู้ชมดูนะ
เริ่มต้นก่อนคุณสันทนะจุดกระแสเปล่า
แน่นอนค่ะ นะฮะเพราะคุณสันทนะออกไปเฮ้ย
ออกออกมาได้ไง ผมเป็นใครอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งท่าทีทั้งน้ำเสียง
คุณสันทนาจุดกระแสทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรครับ
เรื่องของการไปตรวจครีมที่ผิดกฎหมายที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ใช่คุณนิวคงจะติดตามข่าวตลอด
ข่าวดังค่ะ ค่ะสนใจ เป็นสุภาพสตรี ก็ต้องระวังใช่ไหมพวกเครื่องสำอางเอามาไว้อยู่หน้าตัวเอง
แล้วมันเป็นของปลอมใช่ไหม
ท่านพลอะไรพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
ท่านเป็นตำรวจที่มีบุคลิกเป็นนักวิชาการเป็นดร
ท่านพูดจาท่านนิ่ม นะแต่ท่านเอาจริงเอาจังนะสุขุม
ไปตรวจที่ตลาดใหม่ดอนเมืองหรือตลาดแอร์พอร์ต
ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะไม่รู้จักตลาดนี้

ใหญ่ไหมใหญ่ ใหญ่ค่ะเป็นล็อตเยอะเลย

พูดง่ายว่าอยากจะซื้ออะไรไปที่ตลาดนี้ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
เฉพาะเครื่องสำอางอาหารเสริมเยอะมาก
บำรุงผิวเครื่องสำอางปรากฏว่า
ท่านพลตำรวจเอกวีรชัยเข้าไปนะเอากำลังเข้าไปโอ้โหผมก็ไปมา
ไปเจอโรงงานเป็นตึกแถวข้างบนเนี่ยโอ้โหเอาถุงครีมมาวางละเกะละกะ
ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่โรงงานที่ได้มาตรฐาน
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบก็น่าตกใจแต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังตลาดสิคะ
เรียกว่าเปิดตัวมายิ่งใหญ่เลย ตลาดเนี้ย
ผมเริ่มต้นก่อนคือเรื่องจริงมันต้องเป็นเรื่องตลาด

ปกป้องเครื่องสำอางไม่มีออยไม่มีใบจดแจ้ง

หลังจากการแสดงตัวของคุณสันทนะ

มีประเด็นเรื่อง อื่นเข้ามานะ มีการเบี่ยงเบนนะครับ
เบนเนี่ยผมไม่ทราบว่าใครต้องการจะเบี่ยงเบน
แต่แน่นอนครับหลังจากที่
คุณสันทนะออกตัวมาอย่างแรงนะฮะ
ก็กลายเป็นอะไรครับ เป็นเป้าแน่นอนครับนะเป็นเป้า เป็นเป้า

จากผลประโยชน์ของประชาชนเรื่องเครื่องสำอาง
กลายมาเป็นเรื่องของ ค่าคุ้มครองแล้ว

เฟียนี่เก็บค่าคุ้มครอง

เป็นผู้เสียหายไหมมีผู้เสียมี
มีผู้มาแจ้งว่าต้องจ่ายสตางค์นะ
จะเจ็ดร้อยแปดร้อยพันหนึ่งสองพันต่อ
เดือนถ้าไม่จ่ายรถจอดไม่ได้เนี่ยโดนกีดเกิดหมดเลย
เดี๋ยวก็มาจ่ายค่าคุ้มครอง ก็ไม่รับประกัน ถ้าไม่จ่ายอะ เปิดร้านไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจยืนยัน ค่ะ
ก็มีการเปลี่ยนจากเรื่องของตลาดไปแล้ว
เอาละเป็นเรื่องมาเฟียแล้วมาเฟียมีไม่ได้ในประเทศไทย
อันนี้ผมพูดในกรณีที่การตกเป็นเป้า
ถามว่ามีจุดโหวมีช่องโหวช่องว่างทางกฎหมายไหมคุณนิว
เพราะว่าเขากำหนดไว้ว่าไม่มีคำนิยามของคำว่ามาเฟียหรือผู้มีอิทธิพล
เริ่มมีแล้วที่เรียกว่าอะไรค่าคุ้มครอง
อีกฝั่งนึงก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่สันทนะบอก

ผมอย่างผมต้องไปเอาเงินพวกนี้เหรอ?

ผมพูดให้ตามที่ออกข่าว

ผมจะไปเอาเงินแค่นี้ทำไมนี่มันเศษสตางค์ผม

มันได้เท่าไหร่นะทางตำรวจเขาบอก

เพราะว่าไม่มีคนมีคนจ่ายมันก็ไม่จ่าย
มันก็โดนกรีดรถไม่จ่ายเงินก็เปิดร้านไม่ได้

กันโชคทรัพย์ ถูกไหมครับที่ตอนนี้

ข้อหากันโชคทรัพย์มีร่วมกัน

ไม่ได้มีคนเดียวมีร่วมกันตั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย
มีหลักฐานไหมมีไม่มีสารออกหมายจับแล้ว
ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรบ้างแหละ
เพราะว่าสารท่านคงไม่ออกหมายจับมาแบบ
ไม่ได้ดูอะไรก็ต้องดูหลักฐานที่ตำรวจเสนอมา
ตำรวจเสนอมาให้ศาลศาลก็ต้องดูพิจารณาเสร็จอะ
ดูแล้วท่าทางมีส่วนเกี่ยวข้องก็ออกหมายจับนะฮะ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยการสื่อสาร
สังเกตได้ครับทุกวันนี้เนี่ยมันเร็วครับ

สมัยก่อนเนี่ยรุ่นผมอาจจะต้องเปิดหนังสือพิมพ์
วันรุ่งขึ้นเปิดหนังสือพิมพ์ข่าวอะไร

เดี๋ยวนี้มันง่ายแค่กดไปดูในอินเตอร์เน็ตดูในมือถือขึ้นรถขึ้นลารถไฟ ค่ะ
สถานการณ์ทันทีณเวลานั้นเลย
เพราะฉะนั้นเราตกอยู่ในภาวะของการสื่อสาร
เป็นการสื่อสารที่ค่อนข้าง รวดเร็วรวดเร็ว
เป็นการสื่อสารแทบจะเป็นการชี้นำสังคมได้เลย
หลายคดีเนี่ยสารท่านยังไม่ได้ตัดสินหรอกครับ
แต่สารเฟซบุ๊กตัดสินเรียบร้อยแล้ว
สารเฟซบุ๊กก็ตัดสินใจเร็วด้วยนะครับ

กระแสมีการต่อว่ามีคอมเมนต์ด่า
เท่านั้นแหละครับเป็นการตัดสินแล้วว่าคนไหนดี

เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ผมอธิบายเรื่องการสื่อสาร

แต่เรื่องนี้คุณสันทนะเนี่ยก็เคยเกิดขึ้น

มีการต่อสู้กันมีการเบี่ยงเบนประเด็น
มีอะไรก็แล้วแต่มีช่องว่างมีจุดพลาด
ทีนี้ผมก็บอกแล้วว่าคุณสันทนาแกพลาด
พลาดตรงที่ไปโทรหาพบตร.

คือไอ้เรื่องไปโวยวายนี่ยังอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องไปโวยวายไม่ให้เกียรติตำรวจด้วยกันเอาละ
แต่พอไปหากับพบตรคือโทรศัพท์หา
ในลักษณะที่ว่าให้ผู้สื่อข่าวเห็น
ว่าโทร อ่า กลับมาภายในสามสิบนาที เอ่อ
นี่เห็นไหมโทรแสดงถึงความคุ้นเคยสนิทสนม
หรือมีบุญคุณอะไรต่อกัน
คุณพูดถูกคำนี้เมื่อวานผมก็พูดให้ท่านผู้ชมฟังแล้วว่า ค่ะ
พูดอย่างนี้มันเหมือนการทวงบุญคุณหรือเปล่า
ว่าตอนนั้นขึ้นเป็นรองพบตลขึ้นมาเป็นพบตล.
ให้พี่เป็นให้ผมไปเป็นพบตรดีกว่า
ดีกว่าให้คนอื่นเป็น
ก็พูดง่ายว่าเหมือนกับไปทวงบุญคุณ
กับพบตรจากทิพย์พบตรบอกว่าเอ้ผมรับโทรศัพท์หมด
ใครโทรมาคนบ้าโทรมาบางทีผมยังต้องคุยเลย
ไอ้ผมเนี่ยตัวผมเองนะครับชูวิทย์นะครับ
ผมก็อุตส่าห์เอาโทรศัพท์โทรแสดงให้เห็นก็ปรากฏว่าท่านก็รับจริง
เพราะฉะนั้นแสดงว่าพบตรท่านนี้ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ประหลาด
เพราะคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะให้ นายเวรรับผู้ช่วยรับถูกไหม คนอื่นรับ
ใครก็จะมาคนรับโทรศัพท์เองหมดทุกสาย
แต่ปรากฏว่าเมื่อทดสอบแล้วแกรับทุกสายจริง
ก็เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าแค่คุณสันทนัทโทรหาบิ๊กแป๊ะ ตรงนั้น

คุณคิดว่าถ้าเกิดโทรหาผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เห็นอย่างนี้

เอาล่ะเป็นเรื่องเป็นราวถึงคุณพ่อเลยนะ
ถูกไหมทีนี้คุณกำลังเข้าหาคุณพ่อของคุณสันทนะใช่ไหม

ณวันนี้ทางตำรวจสนโชคชัยก็เรียกแล้ว ค่ะ
เรียกเพราะว่าการให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหา
หรือผู้ที่กระทำความผิดทางอาญา

คดีหลู่อุโทษก็คือคดีที่จำคุกไม่เกินสามเดือนหกเดือน
มาทนี่ก็เป็นตระหุโทษนะฮะ ดังนั้นโทษทางอาญาซึ่งเป็นโทษหนักเนี่ยก็ไม่ใช่คดีระหุโทษแน่นอน อันไม่ใช่ครับอันนี้คือที่คุณบอกว่าพ่อ อันนี้คือกันโชคทรัพย์
สันทนะ กำลังจะโดน นะคุณสันทนะมอบตัวหรือจับกลุ่มตัวเมื่อวานที่ผมบอกไปแล้วเมื่อมีหมายจับตำรวจเขาก็ต้องระบุไปจับกลุ่มตามหมายจับ
ถึงแม้ว่าจะนัดมอบตัวกันยังไงแต่ในนั้นก็ต้องระบุไว้อย่างนั้น
ทีนี้พอนี้วันเมื่อวานก็ลามไปถึงคุณพ่อคุณสันทนะ
ว่าวันนั้นสันทนะไปชูถอดเสื้อ
อันนั้นหน้าบ้านพ่อนะไม่ใช่บ้านคุณสันทนะ
เป็นบ้านพ่อของคุณสันทนะ
ซึ่งพ่อคุณสันทนะก็เป็นตำรวจเก่า ยศพลตำรวจตรี
ชื่อสมชายประยุณรัฐอายุอนามก็ไม่ใช่น้อย เก้าสิบเอ็ด ปี
ก็เป็นผู้การมาก็หลายจังหวัดนะฮะ
ทีนี้ทำไมถึงเป้าตัวนี้จากสันทนะ ไปถึงคนใกล้เคียงแล้วไปถึงพ่อแล้ว
ลามไปถึงพ่อแล้วนะแล้วอย่างนี้มันจะเรียกว่าการกันแกล้งกันหรือเปล่า
นี่เป็นคำถามอยู่ค่ะคุณชุวิตตีแสกหน้าช่วงหน้าแล้วกัน
พักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
กลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะคุณชูวิทย์
พูดถึงตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้ที่พำนักแก่ผู้ต้องหากันค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเมื่อตกเป็นเป้าเนี่ย
คุณเปรียบเสมือนคุณอยู่บนคลื่นทะเลนะ

พูดง่ายว่าคุณนั่งไม่ได้
คุณมีโอกาสได้ก็คือคุณยืนกับคุณวิ่ง
ทำไมผมพูดอย่างนั้นยืนคืออะไรล่ะครับ
ตอนนี้คุณสันทนาต้องยืนสู้แล้วล่ะ

ไม่สามารถที่จะนั่งเฉยได้ตอนนี้นะ
เพราะว่าทางตำรวจเนี่ย
เขาบอกว่าเขาปฏิบัติตามกฎหมายเป๊ะ

ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรที่ผิดกฎหมาย

ผมไม่มีอะไรดำเนินการอะไรที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นเราไปดูกฎหมายที่ตำรวจเขา
สนโชคชัยใช่ไหมที่เขาออกมาเขาเป็นหมายเรียก
หมายเรียกก็หมายความว่าหมายเรียกเนี่ย
ผู้ที่ถูกหมายเรียกก็ต้องไปพบพนักงานสอบสวน
ตามวันเวลาที่ส่งมาในหมาย
หมายนี้คือมาตราหนึ่ง
ช่วยผู้อื่นที่กระทำความผิดหรือผู้ต้องหา

ให้ที่พำนับพักพิงโดยซ่อนเร้น
หรือโดยช่วยไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
อันนี้เข้าใจเลยว่าไปช่วยผู้ที่กระทำความผิด
ค่ะ ผู้กระทำความผิดจะเป็นใครจะที่หลบหนีมาที่ถูกหมายจับ
เป็นผู้ต้องหาแล้วเป็นผู้ต้องหาก็แสดงว่าต้องมีหมายจับ
ไม่ใช่คดีระหุโทษ คดีเบาอะมันไม่ใช่ไม่ใช่คดีแบบไปไปไปไปตีหน้าตบหน้าคนแล้วก็หลบอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คดีเบา
เพราะว่ากรณีนี้คือเป็นคดีกันโชคทรัพย์ถูกไหมคะ?
เป็นคดีร่วมกันกันโชคทรัพย์ซึ่งมีคุกห้าปี

แล้วมีผู้ต้องหาจำนวนมากนะฮะ
ถามว่าตรงนี้ก่อนฮะกฎหมายเน้นตรงว่าซ่อนเร้น
ซ่อนเร้นก็หมายถึงว่าไม่เห็น
ซ่อนเร้นก็คือช่วยปิดบังนั่นแหละ
ช่วยปิดบังช่วยซ่อนเร้นช่วยปกปิดนะฮะ

หมายความว่าก็ซ่อนเล้นไว้เพื่อไม่ให้ตำรวจ
ตำรวจไปเคาะถามอยู่หรือเปล่า

ทีนี้คุกเนี่ยสำหรับมาตรานี้สองปีนะไม่น้อยเหมือนกัน

ทีนี้ปรากฏว่าดูพฤติการของคุณสันทนะเสียหน่อย

คุณยังรู้เลยตำรวจไม่รู้ป
คุณยังรู้ตำรวจก็ต้องรู้นะฮะ

ก็แต่ว่าคุณสันทนะเนี่ยแกกลับไปบ้านพ่อ
แกก็ประกาศให้คนอื่นรู้ใช่ไหมนะฮะสอง
เนี่ยการเป็นบ้านพ่อเนี่ยแล้วให้ลูกเข้ามาเนี่ย

คือโดยพฤตินัยพฤติการแล้วพ่อให้เข้าลูกเข้าบ้านก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกตินะฮะข้อที่สามพ่อทราบไหมว่าลูกเนี่ยมีหมายจับ
ณเวลานั้นยังนะ ค่ะ อ้าวใช่ไหมอาจจะไม่ทราบ นะข้อถัดไป
พ่ออายุมากถึงเก้าสิบเอ็ดปีเป็นอำมพลึกเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายว่าพ่อไม่ทราบมาก่อน

เพราะเกิดขึ้นการหมายจับเพิ่งวันสองวันรู้สึกจะเป็นวันที่สิบเอ็ดเอง

คุณสันทนะเนี่ยได้มีการแจ้งไหมว่าผมจะไปมอบตัวเนี่ยบ้านพ่อนะ
ค่ะแสดงความจำนงเลยว่าจะเข้ามอบตัวให้ภูมิกลับมารับ อ่านะฮะ
จะไปรับตัวก็ไปรับตัวผมที่บ้านพ่อ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการบุกไปที่คอนโดใน
ตามชื่อของแกตามทะเบียนบ้านก็ปรากฏว่า ไม่เจอ ไม่เจอ

หลังจากนั้นแกก็มาบอกว่าแกจะมอบตัวตอนหกโมงเช้า
ไปที่บ้านพ่อผมเลยมีการประกาศ
ข้อที่หกพฤติการแกเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าหลบหนีไหม

เพราะไปประกาศแล้วก็ไปที่บ้านพ่อตัวเอง
ไม่ใช่ไปบ้านเพื่อนไม่ใช่ไปตามต่างจังหวัด

ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ปกปิด ก็ไม่ได้ซ่อนเล้น ถูกไหมครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเป็นบ้านของพ่อคือพลตำรวจตรี สมชาย
ซึ่งเป็นพ่อของคุณสันทนะเนี่ยคุณสันทนะบอกว่า
ท่านผู้ชมครับกฎหมายมีอีกครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงกฎหมายในมาตราที่เรียกว่ามาตราหนึ่งเก้า
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระทำการช่วยเหลือนี่แหละครับ
มีดีกาครับหมายเลข๑๖๗
ผมอธิบายดีการนี้สั้นให้ท่านผู้ชมฟัง
ไม่ต้องไปเข้าใจเรื่องกฎหมายอะไรไม่ยุ่งวาย
ก็พูดง่ายว่ามาดีการนี้เขาบอกว่า
มีผู้กระทำความผิดไปอยู่ในบ้านหลังนี้ตำรวจก็ไปตาม
ทางเจ้าของบ้านก็ถามว่าสมมุติว่าชื่อนายยอดแล้วกัน
มาตามในยอดตำรวจบอกอ้าวแล้วนายยอดเนี่ยกระทำความผิด
เจ้าของบ้านก็ถามว่าเอาแล้วนายยอดกระทำความผิดอะไร
แค่นี้ครับตำรวจบอกว่าไม่ต้องตอบหรอกกระทำความผิดอะไร
กระทำความผิดแล้วกันไม่ต้องบอกว่ากระทำความผิดอาญามาตราอะไร
ไม่ต้องบอกต้องบอกนะฮะทางนี้ก็เลยอ้างเจ้าของบ้านก็เลยอ้างว่าอย่างนั้นก็เลยไม่ให้ตัว
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจค้นไปเจอตัวผู้ต้องหาในบ้าน ค่ะ
สู้กันถึงดีกานะครับเรื่องนี้ว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้แจ้งให้ทราบว่า
ผู้กระทำความผิดเนี่ยกระทำความผิดใดนะฮะซึ่งหลบตัวอยู่ในบ้าน
เพียงแต่แจ้งว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยทำความผิดอาญาตามหมายจับนี้
เจ้าของบ้านบอกไม่อยู่ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่ได้ให้เข้าไม่ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยไปค้นบ้านเจอก็ปรากฏว่าสู้กันถึงดีกา

ในกรณีนี้ผิดเพราะว่าเป็นเพื่อน
ยอดเนี่ยเป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านนะครับ
ไม่ได้บอกตำรวจว่าอยู่
โดยโกหกว่าไม่อยู่นะฮะโดยทางเจ้าของบ้านเนี่ยสอบถามนะว่าตำรวจเนี่ยผู้
กระทำความผิดที่มาตามจับเนี่ยกระทำความผิดเรื่องอะไร นะครับ ก็คือต่อสู้กันตรงข้อกฎหมายตรงว่าตำรวจไม่ได้แจ้งว่าผู้ที่ติดตามตามหมายจับมาจับเรื่อง อะไร แค่นี้เองก็ ถึงขั้นฎีกาแล้วก็ผิด เลย ค่ะ
กระทำความผิดมาตราใด
เพียงแต่ว่าบอกว่ากระทำความผิด
เมื่อภายหลังตำรวจเข้าไปตรวจเจอ

ทีนี้ลองดูข้อนี้ครับที่ผมบอกว่ามาตราที่บอกนี่

ผมต้องบอกเลขมาตราหน่อยไม่ได้ยากครับ
หากกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งแปดเก้าคือเมื่อกี้นี้นะ

ผู้ต้องหาให้พำนับโดยซ่อนเล้นโดยไม่ช่วยเหลือจับกลุ่ม
มาตราหนึ่งเก้าสามเขียนด้วยว่าเป็นการกระทำช่วยบิดาหรือมารดา
ช่วยบุตรช่วยสามีภรรยาสารจะไม่ลงโทษเสียก็ได้
ชัดไหมครับ ค่อนข้างที่จะชัดนะ ค่ะ
เพราะกฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายต้องบอกว่าเป็นความกระตันอยู่
นี่ถ้าลูกมาหาพ่อหรือพ่อเนี่ยเข้ามาบ้านลูก
แล้วลูกเนี่ยจะบอกโทรหาตำรวจช่วยจับลูกผมไปทีช่วยจับ

ความกระตันยูนี่ย่อมมีแสดงว่ากฎหมายนี้
กฎหมายไทยนะครับกฎหมายต่างประเทศคงจะไม่มี

ถูกต้องครับคือไม่ใช่ยืดหยุ่นอรุมรวยหมายความว่า
เมื่อเป็นสามีหรือภรรยากันเนี่ยหรือเป็นบีดามารดาเป็นบุตรเนี่ย
การที่จะไปแจ้งตำรวจให้มาจับลูกตัวเองในบ้านเนี่ยก็คงจะลำบาก
ดังนั้นศาลก็จะปรานีว่าอาจจะไม่ลงโทษก็ได้

หนึ่งแปดเก้า คือผู้ไปกระทำความผิดแล้วเข้าไปซ่อนเล้น
แต่ในกรณีนี้ยังไม่ถึงขนาดว่าซ่อนเร้นปกปิด ดังพฤติการของคุณสันทนะ ทีนี้กลับมาตรงนี้ครับว่าเขาบอกว่าคุณสันทนะเขาบอกเขาโดนกลั่นแก
ดูที่ทนายคุณสันทนะเขาบอก
ทนายคุณสันทนะคือคุณอภิชาติครัวเชื้อ
เป็นทนายความของคุณพันตรวจโทสันทนประยูณรัฐนะฮะ
ที่บอกว่าการออกหมายเรียก
เป็นการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้ว
เรื่องนี้พอได้รับหมายเรียกเนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกก็คือพันตำรวจเอกพิ

ยศก็คือพลตำรวจตรีล่ะครับในปัจจุบันค่ะ
ก็ให้ไปพบพนักงานสอบสวน
ในข้อหาให้ที่พักพิงผู้ต้องหา
ก็ตกใจว่าจะเอากันถึงขั้นนี้เลยเหรอ

บีดาของคุณสันทนะเนี่ยท่านก็อยู่ของท่านดีลูกชายมาหาที่บ้าน
ขั้นจะเอาผิดในฐานให้ที่พักพิงผู้ต้องหาเลย

ทราบกันดีอยู่ว่ากรณีบุพการีผู้สืบสันดานแม้แต่สามีภรรยา
การให้ที่พักพิงแบบนี้เป็นตัวอย่าง
จะไม่พิจารณาโทษในกฎหมายอาญาซึ่งบรรยัติไว้
แต่การที่ตำรวจกระทำแบบนี้ทราบว่าคิดได้อย่างไร
หากท่านพาหลบหนีนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ลักษณะชัดเจนว่าลูกมาหาที่บ้าน

คุณสันทนะกลับไปบ้านพ่อในคืนนั้น
สื่อมวลชนก็เสนอข่าวกันคลึกโครม

ทางฝ่ายนี้ก็ยืนยันว่ามันเกินไป

ฝ่ายตำรวจเขาบอกเขาปฏิบัติตามกฎหมาย
ก็เดินหน้า เขาปฏิบัติตามกฎหมาย
ผิดว่าผิดถูกว่าถูกนะไม่มีอะไรที่อยู่นอกกรอบเลย
ในเรื่องนี้ตอนนี้ทางคุณสันทนาก็ไปแจ้ง
ร้องเรียนกับ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินคดีสามคนจะเอาถึงผบตรเลยนะ
พบตรด้วยท่านรองพบตรคือพลตำรวจเอกวีรชัยด้วย
รองโจ๊กด้วยคือพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานด้วย
แจ้งเตือนว่าจะปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติเนี่ยนะ
ปฏิบัติกับผมเนี่ยต้องแจ้งไปที่ตรงนี้นะ
คือหมายความว่าแกมีแจ้งไป
ออกมาเป็นหนังสืออย่างเป็นลายลักษณอักษรเลย
แจ้งเตือนการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งนะฮะ
ก็คือปัจจุบันในสถานการณ์

โดยอ้างว่าเป็นการปฏิบัติตามนายตำรวจทั้งสามนาย
ก็คือท่านจักรทิพย์ท่านวีรชัยท่านสุรเชษ
ข้าพเจ้ามีความจำเป็นต้องใช้กระบวนการยุติธรรมตาม
กฎหมายดำเนินการกับทั้งสามนายนับแต่นี้เป็นต้นไป
อันนี้มาเป็นหนังสือเป็นรายละ ค่ะ มานะ
แล้วบอกว่าถ้าติดต่อผมให้ติดต่อที่บ้านเลขที่นี้

ค่ะคุณชุวิตวันนี้มันเวลาหมดแล้วล่ะ
หมดอีกแล้วเหรอนี่ขนาดว่าห้าโมงเย็นนะ
ใช่พรุ่งนี้ก็ห้าโมงเย็นก็เจอกันใหม่ค่ะ

รายการตีแสกหน้าห้าโมงเย็นยังหมดเร็วอย่างนี้

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่ะคุณชุวิต
มาตีแสกหน้ากันต่อกับอีกหลากหลายเรื่องราวที่คุณชูวิทย์มีข้อมูล
เคนะเพราะว่าตำรวจเขาบอกเขามีข้อมูล
ผมก็จะเอาข้อมูลของทั้งสองฝั่งนี่แหละมาพูด
สรุปนะคะกลั่นแกล้งไม่กลั่นแกล้งแต่เราว่ากันตามกฎหมาย

มันอย่างรวดเร็ว
โปรดติดตามตอนต่อไป